เรื่องของวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ปีประธานสภายื่นคำร้องไปเรียบร้อยแล้วแต่นายก
รัฐมนตรีก็คล้ายๆกับเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว
ก็คือจะไม่ค่อยตอบคำถามนักข่าวอะไรนักข่าวตะโกนถามตลอด
ทุกทีที่ท่านเดินผ่านเดินเข้าเดินออกตะโกนถามตลอดแต่ท่านไม่ตอบนะคะ
ท่านก็ให้โฆษกรัฐบาลมาบอก
มีส่งสัญญาณมือบ้างนิดหน่อยมีหันมามองแต่ท่านไม่ตอบ
วันนี้ท่านให้โคศกรัฐบาลเป็นคนชี้แจงนะคะ
คือเมื่อตอนเช้านายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุม
คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติที่ทำเนียบรัฐบาล
ขอบคุณทุกหน่วยงานที่เดินหน้ายุทธศาสตร์ชาติเข้าสู่ระยะที่สอง

หลังประชุมก็เนี่ยค่ะก็ไม่ให้สัมภาษณ์เดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้า
มอบหมายให้ทางเลขาธิการสภาพัฒน์
นายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

นายกก็ไม่ได้สั่งการอะไรเป็นพิเศษ
พรุ่งนี้จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมขยับมาใกล้ธรรมเนียบรัฐบาล

ก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่เตรียมพร้อมเป็นเรื่องปกติ เตรียมพร้อมเป็นเรื่องปกติ
เหมือนกับทุกครั้งที่มีการชุมนุม
พรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีจะร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีตามปกตินะคะ
ขอให้ประชาชนคอยติดตามว่าสาร รัฐธรรมนูลยังไม่ได้มี
จะมีคำวินิจฉัยออกมาอย่างไร
นายกย้ำมาตลอดว่าไม่ได้อยู่เหนือกฎหมายค่ะ
ก็อยากที่จะให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ติดตามในเรื่องของขบวนการ
ที่จะมีการ พิจารณานะครับตามขั้นตอนตามกระบวนของกฎหมาย
เพราะฉะนั้นการที่จะไปคาดคะเนในเรื่องต่างๆทั้งหมด
ผมคิดว่าก็อาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์กับฝ่ายใด
แล้วผลออกมาอย่างไรท่านนายกย้ำพูดนะครับว่า
ท่าน ไม่ได้อยู่เหนือกฎหมาย
เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องเข้าสู่การพิจารณา

ก็คงต้องให้ความเคารพทุกอย่างอยู่แล้วเหมือนกับประชาชนทั่วไป
เดี๋ยวดูการเตรียมความพร้อมรอบธรรมเนียบหน่อยค่ะ
ที่บอกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเหมือนเหมือนกับปกติเวลาที่มีการชุมนุม
ก็มีรั้วเหล็กรั้วลวดหนามตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่
ปิดทางเอาไว้ก็เกือบครบทุกมุมอะค่ะ
มีกล้องวงจรปิดรอบทิศทาง
ก็กลุ่มผู้ชุมนุมประกาศจะเข้าทำเนียบหลังเที่ยงคืนพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
ก็มีการนำต้นไซเกาหลีหลายสิบต้นมาบังตู้คอนเทนเนอร์เอาไว้
มันจะได้ดูสวยงาม ยังมีต้นไม้บังเอาไว้นิดนึงนะคะ
บริเวณถนนลูกหลวงฝั่งประตูทางด้านข้างทำเนียบรัฐบาลติดคลอง
ก็มีรั้วสังกษีไปเรียงเอาไว้
ก็มีรั้วรวดหนามนะคะป้องกันกลุ่มผู้ชุมนุม
ปีนฝ่าแนวกั้นเข้าไปด้วยนะคะ

วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า

จะนำขั้นตอนของสารรัฐธรรมนูล
แจ้งให้คณะรัฐมนตรีได้ทราบ

หลักขั้นตอนเป็นแบบนี้นะคะศาลจะพิจารณาก่อนว่าจะรับหรือ
ไม่รับคำร้องอันนี้ขั้นตอนแรกนะคะจะรับหรือไม่รับคำร้อง
ทีนี้ดูขั้นตอนต่อไป ถ้ารับคำร้อง ศาลจะมีคำสั่งให้หยุด
ปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวก่อนหรือไม่ คำถามคือและถ้าศาลสั่ง อืม
ให้หยุดล่ะอ่าจะยังไงต่อครับก็รองนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งไง
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็รักษาการแทน แต่สิ่ง บิ๊กป้อมรักษาการแทนไปก่อน
ตามมาคืออะไรคะ พลเอกประยุทธ์ก็ร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีได้ ครับ
นะถ้าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกท่านยังเป็นรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงกลาโหมอยู่ไงหมายความว่าท่านก็จะไปนั่งเป็นลูกน้องพล
เอกประวิทย์นั่งหัวโต๊ะเป็นนายกรักษาการแทน เพราะเขาควบอยู่
นี่ไงคะ ไปทำงานกระทรวงกลาโหมได้มาประชุมคอรมอได้นะ
มาประชุมในฐานะรัฐมนตรีค่ะถ้าศาลไม่มีคำสั่งอะไรออกมาก็
เท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์ทำหน้าที่ได้ตามปกตินะคะทีนี้รอ
ดูขั้นตอนจะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนที่เคยบอกไปว่าถ้าศาลมี ครับ
คำวินิจฉัยว่าเป็นนายกรัฐมนตรีครบแปดปีแล้ว พลเอกประยุทธ์
ก็ยังสามารถทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีรักษาการได้อยู่
อาจารย์วิศนุบอกว่าที่เคยพูดไปแบบนี้พูดในหลักการ
นะคะนักข่าวก็เลยถามว่าแล้วพรุ่งนี้ลุ้นระทึกไหมล่ะ อาจารย์
วิศนุตอบว่าไม่รู้คุณสิระทึกอะเดี๋ยวฟังเสียงดีกว่า

ซึ่งรัฐมนตรีกลาโหมไม่มีข้อกำหนดเรื่องแปดปี เพราะฉะนั้น
ก็ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมได้ อาจารย์สุดท้ายนะฮะรัฐมนตรีกลาโหม
อยู่ยี่สิบปีก็อยู่ได้ แต่นายกอยู่เกินแปดปีไม่ได้ เพราะฉะนั้น แต่สุดท้ายถ้า
พลเอกประยุทธ์ก็มานั่งเป็นลูกน้องพลเอกประวิตรก็แล้วกัน
ไม่รู้ คุณสิระทึก
นี่ไงแต่ประเด็นที่บอกว่าก็มานั่งประชุมคอลโมได้พลเอกประยุทธ์
ก็มานั่งเป็นลูกน้องพลเอกประวิตรนั่งหัวโต๊ะเป็นรักษาการ
แทนนายก มันก็อยู่ที่เรื่องของความเหมาะสมแล้วนะ นะสมมุติ ค่ะ
นะสมมุติถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องแบบที่อาจารย์วิษณุบอก แล้ว ค่ะ
มีคำสั่งระหว่างรอฟังผลเนี่ยให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ นายกรัฐมนตรี
ก่อน แต่ท่านควรจะมาทำงานในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
กลาโหมไหม แล้วถ้าไม่มาทำงานในฐานะรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงกลาโหมจะถือว่าละเว้นปฏิบัติหน้าที่ไหมล่ะ
พี่อุ๋ยก็ไม่ได้สั่งให้ยุติตำแหน่งรัฐมนตรีนี่ เดี๋ยวคนหา
ว่าไม่มา ทำงานอีก เออ หรือไม่ก็ต้องให้บิ๊กป้อมรักษาการนายก ตั้ง ไม่ยอมมาทำงานอะ
รักษาการรัฐมนตรีกลาโหมไปพลางๆก่อน อันนี้เราคาดเดา ไม่รู้
ทั้งนั้น แต่สิ่งที่ที่ผมกำลังงงล่วงหน้าไปอีกอย่างหนึ่งนะ ค่ะ

ขอดูที่คุณเข็มมาสอนให้ท่านผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์
วิศนุรับกับไม่รับคำร้องอะ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญ ไม่รับคำ
ร้อง ที่ทางสอสอเขาส่งไปขอให้วินิจฉัยหน่อยว่า พลเอกประ
ยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีครบแปดปีหรือยัง คำร้องก็ตกไปอาจารย์
วิศนุบอก แล้วเราจะไปยังไงกันต่อ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะยัง
ไงต่อเพราะว่ามียื่นไปกรกตกรกตก็บอกไม่รับก็นี่ก็
ประธานศาลยื่นไปที่ประธานสภายื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้ว
ไง เพราะสารรัฐธรรมนูลท่านจะเป็นคนตัดสินวินิจฉัยเรื่องเหล่านี้
ใช่ไหม สมมุติถ้าเกิดไม่รับเนี่ยแล้วใครจะไปยื่นตรงไหน
ต่อหรือใครจะเป็นคนบอกว่าบิ๊กตู่ครบแปดปีหรือยัง อ่าเดี๋ยวรอ ค่ะ
ดูพรุ่งนี้ นะเอาวันนี้โลกโซเชียลนี่ร้อนระอุนะฮะร้อนระอุกว่า ใช่ค่ะ
ทุกวันที่ผ่านมาแฮชแท็กแปดปีประยุทธ์ นี่แฮชแท็กประยุทธ์ออกไป
คลิปงานปราธกฐาของพลเอกประยุทธ์ ที่ไปพูดในงานครบรอบ
ปีหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์เมื่อหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อปี
ก่อนหัวข้อพลิกฟื้นประเทศไทยก้าวต่อไปอย่างมั่นคง มีอยู่
ช่วงหนึ่งพลเอกประยุทธ์พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็บอก
ว่า ตั้งแต่ผมเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่
สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมได้เห็นเศรษฐกิจไทยปรับตัวดีขึ้นตามลำดับ
ชาวเน็ตบอกเลยว่าโอ้โหนี่ไง นี่บิ๊กตู่พูดเองเลยนี่ ยอม ค่ะ
รับเองเลยว่าเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพัน
ก็ขออนุญาตให้ข้อมูลนิดนึงว่าตั้งแต่ผมเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็หลายปีมาแล้วนะครับ เราก็ได้เห็น
เศรษฐกิจของไทยนั้นก็ปรับตัวดีขึ้นตามลำดับ
ท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไร เราก็ตามกันทุกวัน วันนี้มี ค่ะ
คณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนนะครับนำโดยนาย
สมบูรณ์คำแหง ประชุมแล้วก็ออกแถลงการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์
ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีเงื่อนไข เพื่อโชว์สปิริต
ในการเคารพกฎหมายพื้นฐานของนิติรัฐที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ ว่า
ห้ามดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรวมกันเกินแปดปี ผลโหวตของเครือ
ข่ายเสียงประชาชนครั้งที่สอง ที่จัดโดยนักวิชาการแปดมหาวิทยาลัย
ร่วมกับแปดทีวีดิจิตอลและสื่อออนไลน์ รวมทั้งไทยรัฐของเรา
ด้วยเปิดโหวตเมื่อช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับคำถาม
ก็คือท่านเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ควรดำรงตำแหน่งนายกเกินแปดปี
หรือไม่มีผู้ที่โหวตมาว่าไม่ควรเนี่ย สามแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยสิบเอ็ดโหวต คิดเป็น เก้าสิบสามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ของผู้โหวต มีผู้ที่เห็นว่าควรเป็นนายกเกินแปดปี
ห้าร้อยห้าสิบสอง โหวตหรือ หกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ผลโหวตนี้ไม่มีผลทางกฎหมายนะฮะ ไม่สามารถ ค่ะ
สรุปได้ด้วยนะครับว่าประชาชนทั้งประเทศเห็นแบบนี้เนื่องจากเป็น
ผลโหวตจากการใช้มือถือเข้ามาร่วมโหวตเพียง สามแสนเจ็ดหมื่น กว่าหมาย
เลขเท่านั้นนะครับ วันนี้ที่ประชุมกกตมีมติไม่ส่งเรื่องวาระ
การดำรงตำแหน่งนายก แปด ปีของพลเอกประยุทธ์ ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ
วินิจฉัย หลังจากที่คุณศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การ
พิทักษ์รัฐธรรมนุนไทยมายื่นเรื่องเอาไว้ กกตให้เหตุผลว่าเนื่อง
จากสมาชิกรัฐสภาได้ยื่นคำร้องผ่านประธานสภา ไปเรียบร้อย
แล้วเพื่อส่งให้กับสารรัฐธรรมนูลจึงไม่จำเป็นต้องพิจารณาอีก
ล่าสุดคุณศรีสุวรรณก็เลยบอกว่าประธานรัฐสภาเนี่ยใช้เวลา
วันแล้วส่งเรื่องไปสารรัฐธรรมนูลแต่ตัวเขาเนี่ย ยื่นเรื่อง
ยังกรกตสิบห้าวันกรกตไม่ส่ง ไม่ยอมส่งรอจนสส.
เข้าชื่อแล้วส่งแล้วใช้เป็นข้ออ้าง เรื่องนี้พี่ศรีบอกไม่
จบเข้าข่ายทุจริตต่อหน้าที่เพราะฉะนั้นไปเจอกันที่ปปช.
พรุ่งนี้ยี่สิบสามแล้วใช่ไหม ก็จับตาดูกันอีกสองวัน ค่ะ นะคะเข้มข้น